แสกหน้า ชูวิทย์
แสกหน้า ไอ้หวย

ษาจีน เดิมเขาเรียกว่าหวยหวย

สมัยไทยเนี่ยสมัยราชการที่สามเนี่ย
ก็เกิดข้าวยากหมากแพงคนไม่ยอมใช้เงิน

ก็เลยออกหวยก่อ

ใครมีสตางค์ก็มาซื้อหวย

เขาก็ไปขูดต้นไม้ขูดต้นโพต้นไส

ขอให้ถูกหวยเธอขอให้ถูกหวยเถอะ

จึงเป็นวิถีชีวิตหนึ่งของคนไทย
ส่วนท่านนายกบอกว่า

ลอตเตอรี่มันก็มาจากภาษาฝรั่ง
ฝรั่งก็เรียกว่าลอตเตอรี่ครับ
หรือเรียกสั้นว่าลอตโต้
ถูกขึ้นมาสามร้อยล้านห้าร้อยล้าน

ที่คนไทยบ้าหวย ซื้อหวย

ถามดูว่าใครจะเป็นเจ้าของหวย
ระหว่างหมวดจรูนกับครูปีชา

วันนี้ตำรวจออกหมายจับแล้ว
ออกหมายค้นแถมเข้าไปอีก
ที่ ครูปีชาหวยออกครับ
ออกที่ไหนออกที่ครูปีชา
ก็มีหมายจับหมายค้น

วันนี้ราคาเอาสองแปดไปเลยค่ะ สองแปดไหนอะ

เขาก็เล่นสองแปดบางคนเขาก็เล่นแปดแปดนะคะ

แปดแปดก็หมดแล้ว ก็เหลือแต่แปดสองเนี่ยค่ะ เหลือแปดสองแล้วกัน

ไหร่เนี่ย ก็คือนะคะร้อยยี่สิบล้านก็มี

ได้หวยแล้วจบเรื่องสักที

โดนหมายจับแถมหมายค้น
เรื่องหวยนะอย่าไปไว้ใจใคร

พอแล้วนะพอแล้วนะไม่เอาแล้วนะ
จับมือ โอเคจับมือแล้วจะไปซื้อหวยนะ

นายกก็บอกอย่าบ้าหวย

เรื่องหวย เล่นหวยหรือเปล่า
เล่นหวย เห็นไหม

เล่นหวยพี่ก็เล่นหวย
นายกก็บอกว่าไม่ใช่หวย

ลี่

น

ตีแสกหน้าอะไรที่นี่

เอาหวยอะใครก็ชอบเล่นหวย
ขณะนี้ผมอยู่ที่อาคารหนึ่ง สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ที่ชั้นสองนะ หน้าห้องประชุมศรียานนท์ดูรอบตัวผมสิครับมีผู้สื่อข่าวจำนวนมาก
ผมบอกแล้วใครๆก็สนใจเรื่องหวยอ้าวด้านนี้ หวย วันพรุ่งนี้ทำบุญก่อนนะครับวันที่สองถึงจะถูกหวย
ใครใครสนใจเรื่องหวยเขียนข่าวเรื่องหวยชาวบ้านซื้อหวย ก็ผมบอกแล้วเรื่องหวยเป็นเรื่องสำคัญแม้กระทั่งผบตรท่านก็จะแถลงข่าวเรื่องหวย
อ้าวท่านมาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับท่านไอจีครับ
ผมก็ซื้อหวยอยู่เนี่ย ดูเลขจะได้ซื้อตาม อ่าไม่ไม่ใช่เลข
แปดสาม แปดสามมันพูดตัวการร่วม

วันนี้ผมและคณะทำงานโดยท่านพลตำรวจโทธิติราชหนองหานพิทักษ์ท่านผู้บัญชาการสอบสวนกลาง และกองปราบ
จะขอสรุปความเป็นมาของคดีอาญาเชื่อมโยงกับสลากกินแบ่ง สามสิบ ล้าน

ซึ่งตำรวจเนี่ยจะเป็นหลักประกันให้พี่น้องประชาชน

ตำรวจมีอำนาจหน้าที่ในการดำเนินคดีอาญาแผ่นดิน

คู่กรณีไปฟ้องร้องกันเอง
ไปชี้ว่าใครคือเจ้าของที่แท้จริง
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
ใครคือเจ้าของ ที่แท้จริง เป็นเรื่องของทางแพ่ง
ใครเป็นผู้ครอบครอง ที่เอามาคือโอนมาคือคดีอาญา นะครับ ได้ยินไหม
ที่ทั้งคู่คู่กรณีทั้งคู่ จะถือว่าเป็นมวยถูกคู่ก็ได้
แต่เรื่องนี้ มีแพ้ มีชนะ ไม่มีเสมอ มีแต่ติดคุก
ก็อยากจะฝากเป็นอุทาหรณ์นะครับว่าคดีนี้คดีสลากกินแบ่ง
รัฐบาลในประเทศไทยลักษณะแบบนี้ มีด้วยกัน
ห้าคดี ผมเชื่อว่าคดีนี้ น่าจะเป็นคดี สุดท้าย
สำหรับผู้ที่คิดจะทุจริต โกง หรืออะไรก็แล้วแต่
หรือจะวางแผนอะไรก็แล้วแต่ขอให้เอาคดีนี้เป็นตัวอย่าง
จรูนกับปีชาเนี่ยนะครับ จรูนเนี่ยให้การโดยที่ไม่สามารถมีอะไรอ้างอิงได้เลย
ไม่ว่าจะเป็นพยานหลักฐานใดทั้งสิ้น
พยานบุคคลไม่มีเลยนะครับเราก็ต้องแขวนรอไว้นะครับ
ส่วนปรีชาเนี่ยก็จะมีคำให้การของพยานต่างๆที่นำเข้ามานะครับ
การสืบสวนต้องทำดำเนินการทั้งสองฝั่งนะครับ
แต่เนื่องจากจรูนเนี่ยตัดโอกาสตัวเองนะครับไม่มีอะไรรองรับ
เราก็รอไว้เราก็สืบฝั่งเดียวฝั่งปรีชา
ในส่วนที่เขาให้การ นำพยานมาเบิกความให้การต่างๆเนี่ยนะครับ
เราก็ใช้การพิสูจน์ทราบทางวิทยาศาสตร์เพื่อไปเทียบเคียงกับสิ่งที่เขาให้การนะครับ
สรุปได้ว่าก็คือ คำกล่าวอ้างทั้งหมดเนี่ยมันขัดแย้งไม่สอดคล้องกับพยานหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ทั้งสิ้นนะครับ

ก็แสดงว่าจรูนเนี่ยเป็นเจ้าของลอตเตอรี่ตัวจริงได้ไหมครับ
ก็ยังไม่ทราบไงผมบอกแล้วไง

ผมจะอ่านดีกาให้ฟังเมื่อปี สามสิบ
ฟังดีๆนะครับ เดี๋ยวก็ถามอีก
เงื่อนไขการรับรางวัลที่ได้ระบุไว้หลังสลากกินแบ่ง
นะครับ ท่านชูวิทย์ก็มีนะครับ
เงื่อนไขการรับรางวัลที่ได้ระบุไว้ด้านหลังของสลากกินแบ่งทุกฉบับว่า
เงินรางวัลจะจ่ายแก่ผู้ถือสลากฉบับที่ถูกรางวัลนำมาขอรับ
ซึ่งเป็นข้อกำหนดที่มีไว้เพื่อจะจ่ายเงินให้เจ้าของสลากกินแบ่งที่แท้จริง
ป้องกันการทุจริตแอบอ้างมารับเงินรางวัลเพื่อให้มีหลักฐานในการจ่ายเงินให้แก่ผู้ถูกรางวัล เท่านั้น
ผมอ่านดีกาให้ฟังเฉยๆผมไม่ได้เกี่ยวข้อง ทั้งทั้งทั้งยุคนู้น
ไปถามทางศาลแพ่งทางนู้น ผมบอกแล้วไง ถ้าถ้าพวกท่านเข้าใจแบบอย่างท่านชูวิทย์เนี่ยผมสบายใจ
คือศาลแพ่งกับศาลอาญามันคนละเรื่อง ผมไม่ก้าวก่ายไม่ได้ ครับ
ถ้าอย่างนั้นมันจะทำการเป็นขบวนการไหมครับ จะได้เป็นตัวอย่างให้กับประชาชนทั่วไป
เขาระวัง ครับ อ๋อครับ ก็ผมบอกแล้ว ดูต่อไป ก็ยังไม่รู้นะขณะนี้วันนี้ออกแค่สองคน นะครับ ครับ
บอกแล้วอะไรที่จะไปกระทบสำนวนขอสงวนไว้ผมพูดแต่แรกไหมท่านชูวิทย์ ใช่ครับ

อัยการสูงสุดไหมอ่านให้ฟังจะได้เข้าใจ

สลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่ใช่ทรัพย์มีทะเบียน ผู้ใดครอบครองย่อมเป็นเจ้าของ
โดยไม่ต้องจัดให้มีการลงชื่อก่อนซื้อ แม้ซื้อมาแล้วก็แบ่งหรือขายให้ผู้อื่นได้ไม่จำเป็นต้องขออนุญาตเหมือนอาวุธปืน
ซึ่งทรัพย์ที่ตกหล่นสูญหายเจ้าของต้องแจ้งต่อเจ้าพนักงานทันที
โดยเฉพาะอย่างยิ่งหวยชุดหลายใบ เจ้าของอ้างว่าจำหมายเลขได้มีภาพถ่าย
แต่เมื่อไม่ปรากฏ การแจ้งความลงหมายเลขสลากและหมายเลขชุดสลากไว้ก่อนกับแจ้งความในภายหลังที่ประกาศผลรางวัลแล้ว
คดีจึงมีเหตุอันควรสงสัยผู้ร้องเป็นเจ้าของสลากและได้ทำลายทำสลากหายจริงหรือไม่
เมื่อไม่มีพยานอัน พอ ผู้ครอบครองสลาก ผู้ครอบครองสลากจึงถือมีสิทธิ์ดีกว่า
ไม่ใช่ก็อยากนี่ไงไปคิดกันเอง

ผมไม่พูด เข้าใจว่าอย่างนั้น
ปัจจุบันนี้ก็เป็นของจรูญก่อน แล้วก็ไปฟ้องแพ่งเอา อ่า ครับ ครับ ไม่กล้าครับ ครับ ติดคุกมาแล้ว ก็ว่ากันไป ผมไปก้าวก่ายได้ไงท่าน ชีวิตกล้ากล้าก้าวก่ายศาลไหม ผมก็ไม่กล้า อืม มีนักข่าวบางคนบอก
ผบไม่กล้าออกมาพูดหรอก เรื่องของประชาชนเดือดร้อน ผมจะหดหัวอยู่ได้ยังไง
คดีแบบนี้ผมบอกแล้วต้องเป็นอุทาหรณ์
ถ้าอย่างนั้นยังไม่ถอดถอดอายัดใช่ไหมครับ

งั้นผมถามแบบชาวบ้านได้ไหมครับ ครับยินดีครับ ครูครู
ครูปีชาโดนคดีหมวดจรูนนี่ไม่ได้เก็บลอตเตอรี่ได้ใช่ไหมครับ

ผมก็ไม่ได้เป็นญาติหมวดจรูนผมก็ไม่เห็น
คดีนี้เป็นคดีที่ประชาชนจับจ้องและสนใจ
เตือนเตือนท่านผอบอเตือนบ้างก็ดีนะครับ
ว่าจะต้องทำยังไงคือไม่ถึงก็ต้องเตือนนะ

จะใส่เลขสิบสามหลักของตัวเองไว้ข้างหลังก็ได้จะถ่ายเก็บไว้ก็ได้
ทุกอย่างที่มันสามารถพิสูจน์ได้นะครับ จะใส่รหัสของตัวเองหรือวันปีเกิดของตัวเองอย่างเงี้ยนะ
ถ้าถ้าเป็นคอสลากกินแบ่งจริง ๆ อย่าใช้คำว่าหวยนะหวยมันผิดกฎหมายมันใต้ดิน
ใช้คำว่าสลากกินแบ่งนะครับของรัฐบาลด้วย
ก็ต่อไปนะครับ จริงๆผมไม่อยากพูดแนะนำแล้วกันว่า
ถ้าจะซื้อหวยแล้วคิดว่าถูกรางวัลที่หนึ่งก็ใส่อะไรก็ได้ที่เป็นสัญลักษณ์ของตัวเอง ครับ
ถ่ายเก็บไว้เลขสิบสามหลัก หรือเขียนชื่อพ่อแม่ไว้ก็ได้ ไม่ตัดสิทธิ์อยู่แล้ว ครับ
ผมยังไม่ทราบเลยคุณพ่อคุณแม่ท่านอยู่ชื่ออะไรใช่ไหม ครับ
ใส่ไว้ก็ได้อย่างเงี้ยนะครับมันก็เป็นของตัวเองรู้อยู่แล้วว่าของใครพิสูจน์ได้ ครับ ครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ

ครับ ชูวิทย์ตีแสกหน้า
คดีหวยซึ่งอยู่ในความสนใจของประชาชนมากว่าหลายเดือน
วันนี้ การแถลงข่าวของผบตรและทีมงานทางกองปราบได้จบสิ้นแล้วนะครับ
สรุปคดีนี้ท่านผบตรบอกว่าแบ่งออกมาสองส่วนด้วยกัน
ส่วนแรกคือคดีอาญาอีกส่วนหนึ่งคือคดีแพ่ง
คดีมีความสลับซับซ้อนเพราะว่า ปรีชาแจ้งจรูญว่ายักยอกทรัพย์รับของโจร
จรูญแจ้งปรีชาว่าแจ้งความเท็จ
น้ำหนักก็ต้องไปที่ ปรีชาเพราะวันนี้มีการออกหมายจับสามข้อหาแจ้งความเท็จ
แจ้งข้อความให้พนักงาน ได้รับโทษทางอาญานะครับ

จับและก็นำตัว ครูปรีชาและเจ๊บ้าบินเข้ามาสอบสวนที่กองปราบ
เนื่องจากเริ่มแรกมีการร้องเรียนว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม
คดีจึงโอนย้ายจากภาคเจ็ดมาที่กองปราบและมีการกระทำที่เป็นขบวนการ
นอกจากนั้นแล้วการสืบสวนพยานฝั่งครูปรีชาพบว่าคำกล่าวอ้างทั้งหมดไม่สอดคล้อง
ขัดแย้งกับพยานหลักฐานทางวิทยาศาสตร์จึงเป็นเหตุให้ออกหมายจับครูปรีชาและเจ๊บ้าบิน
แต่อย่างไรก็ดีครูปรีชายังมีสิทธิ์ต่อสู้ในชั้นศาลคดีมีลักษณะแบบนี้อยู่ห้าคดีด้วยกันนะฮะ
ขอให้เป็นคดีสุดท้ายที่คิดวางแผนทุจริต คดีแพ่งคู่ความต้องเป็นผู้ดำเนินการเองคือการโต้แย้งสิทธิครอบครอง ก็จะต้องไปโต้แย้ง ในคดีแพ่ง
ท่านผู้ชมครับถ้าท่านซื้อหวยวันนี้ ก็ต้องดูซะหน่อยนะฮะ ไม่ได้สำคัญข้างหน้านะฮะสำคัญข้างหลังไอ้ตัวเล็กๆที่มองไม่เห็นเนี่ยข้อกอไก่ครับ
ผมเองนี่แทบจะมองไม่เห็นนะเพราะว่าตัวมันเล็กมากนะฮะหลังสลากกินแบ่งนี้ระบุไว้ว่า เงินรางวัลเนี่ยจะจ่ายให้กับผู้ที่ถือสลากที่ถูกรางวัล ที่มาขึ้นเงิน
ดังนั้น ท่านผบตรได้เอา ฎีกา ที่เคยมีปัญหากันมาในอดีตมาอ่านให้กับผู้สื่อข่าวในห้องแถลงข่าวฟัง ว่า
เงื่อนไขการรับรางวัลระบุไว้ที่หลังสลากกินแบ่งทุกฉบับเงินรางวัลจะจ่ายให้แก่ผู้ถูกรางวัลและนำมาขอรับเงิน
เพื่อป้องกันการแอบอ้างการรับเงินสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่ใช่ ทรัพย์ที่มีทะเบียนนะฮะ
ผู้ใดครอบครองย่อมเป็นเจ้าของแม้นชื่อแม้นซื้อมาแล้วจะแบ่งหรือขายให้กับผู้อื่นไม่จำเป็นต้องขออนุญาตเหมือนอาวุธปืนซึ่งทรัพย์ที่ตกหล่นสูญหายเจ้าของต้องแจ้งต่อเจ้าหน้าที่โดยทันที
โดยแนะนำอีกนะฮะ ว่าวิธีการป้องกันก็อาจจะเขียนชื่อพ่อชื่อแม่ ชื่อวันเดือนปีเกิดลายเซ็นตัวเองไว้ที่หลังสลากกินแบ่งที่ซื้อมา
เพราะว่านั่นจะเป็นหลักฐานสำคัญ
คดีนี้ยังมีการต่อสู้ต่อไปครับในคดีแพ่ง
ซึ่งครูปีชาก็มีสิทธิ์ที่จะไปต่อสู้
แม้ว่าในคดีอาญาเพราะตำรวจนั้นจะรวบรวมแค่พยานหลักฐาน
ส่วนการตัดสินก็ต้องเป็นหน้าที่ของศาลในการพิจารณาคดี

ถ้าดูดูแล้วก็ผู้สื่อข่าวถามว่าจะมีการยกเลิกการอายัดไหม
ก็ยังไม่ได้มีการยกเลิกการอายัด
มีการต่อสู้เพราะว่าการที่ปรีชาไปแจ้งยักยอกทรัพย์ลับของโจรนั้น
ก็ปรากฏว่าหลักฐาน ทาง จรูญนั้น
ทางผู้บัญชาการสอบสวนกลางก็บอกไว้ว่า
จรูนให้การแต่ไม่มีพยานหลักฐานอ้างอิง
ส่วนครูปีชามีคำให้การพยานบุคคล
สืบสวนฝั่งครูปีชา
ก็พบว่าคำกล่าวอ้างนั้นไม่ตรงกับข้อเท็จจริงที่

จึงมีการดำเนินการแจ้งข้อความแจ้งเท็จ

ว่า ตอนจบนั้นเป็นอย่างไรแต่ผบตรบอกมี ผู้แพ้ กับผู้ชนะ
ฝ่ายเท่านั้นนะไม่มีเสมอ และตำรวจก็พร้อมจะให้ความเป็นธรรม กับประชาชน
ส่วนเรื่องการโอนคดีว่าจะมีตำรวจที่เกี่ยวข้องหรือไม่
ก็ยังอยู่ในสำนวนการสอบสวนพบตรยังไม่ได้ยืนยันหรือแถลงให้แน่ชัดว่า
มีความผิด หรือไม่มีแต่อย่างใด ก็เป็นเรื่องที่จะต้อง รอติดตามกันต่อไป
แต่เมื่อมีการแจ้ง ข้อหาให้กับฝั่ง จรูญ ฝั่งครูปรีชานะฮะก็แสดงว่าจรูญนั้น
เรื่องยักยอกทรัพย์นั้นก็คงจะไม่มีสิครับ
ผมคงแถลง ได้เท่านี้พูดเท่านี้เพราะว่าที่ผบ.แถลงมาทุกคนก็นั่งฟังกันอยู่แต่ว่า
ท่านก็ยังบอกว่ายังอยู่ในสำนวน ยังไม่ได้ยืนยัน ให้ชัดเจน
เพราะแน่นอนครับเรื่องนี้ไปสู่กระบวนการของศาล
ซึ่งจะมีการต่อสู้โต้แย้งสิทธิ์กันในคดีแพ่ง
ซึ่งต้องรอในคดีอาญา ไม่น่าเชื่อนะว่าเรื่องนี้ จะมีความสลับซับซ้อน
ซึ่งบอกว่าอันนั้นหนักกว่า และก็เพิ่งสดๆร้อนๆนะฮะ
มีคดีที่จังหวัดสุพรรณบุรี โดยผู้ที่ถูกรางวัล ทำสลากหาย
และมีคนไปขึ้นสลากไปขึ้นเงินรางวัล
และนำเงินรางวัลหนีไปต่างประเทศ
ถ้าจะให้ดีวันที่สองเนี่ยนะไม่ใช่วันที่หนึ่งนะครับ
ที่สลากกินแบ่งเขาจะออกนี่ก็ตรวจจับกระเป๋ากันให้ดีนะครับ
ว่ารางวัลหรือสลากเนี้ยยังอยู่ในกระเป๋าไม่หายไปไหน
เพราะถ้าหายไปแล้ว มันยุ่งนะครับ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า